คือยังไงก็ต้องทำหน้าที่นายกต่อนะครับจนกว่าจะมีนายกคนใหม่มา
ก็มาทำหน้าที่ตามปกติมาตั้งแต่เช้านะฮะ

ที่เข้าอำลาในโอกาสพ้นจากหน้าที่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็มีการ เรียก นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
ปฏิบัติหน้าที่โคศกรัฐบาลไปพบที่ห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้า
แต่วันนี้บิ๊กตู่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะฮะ
ขณะเดียวกันในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งได้สอสอสามสิบหกคนในการเลือกตั้งครั้งนี้
นี่คุณเอกณัฐพร้อมพันธ์เลขาธิการพักรวมไทยสร้างชาติ
แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องทิศทางแนวทางการทำงานของพักหลังเลือกตั้ง
คุณเอกณัฐบอกว่าทราบข่าวการจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกล
ต้องยอมรับว่าเป็นกระบวนการปกติที่พักอันดับหนึ่งจะต้องจัดตั้งรัฐบาล
รวมไทยสร้างชาติไม่ใช่พักอันดับต้น
ไม่ใช่หน้าที่หรือภารกิจของพัก
และคงไม่ไปท้าทาย กดดันหรือขัดขวางภารกิจของพักอื่น
ในฐานะเลขาธิการพักรวมไทยสร้างชาติ
ขอน้องรับคำพิพากษาของประชาชนแบบตรงไปตรงมา
แต่จะรักษาจุดยืนไว้อย่างมั่นคง
ว่าหากรัฐบาลไหนมีวาระจะยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ก็สมัครใจ พร้อมเป็นฝ่ายค้าน
พร้อมทำงานไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม
แล้วก็บอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติจากนี้คงต้องวางแผนขับเคลื่อนพัก
โดยนำคะแนนจาก สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน

คุณเอกณัฐบอกว่านี่คือคะแนนที่ประชาชนมอบให้
จะเอาไปขับเคลื่อนพักให้เติบโตทันสมัย
เป็นสถาบันการเมืองเป็นที่พึ่งให้คนทุกรุ่นต่อไป

พักชาติพัฒนากล้านะครับคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ
อย่างเป็นทางการจากกรกตก่อน
แล้วถึงจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคชาติพัฒนากล้าได้สสสองคนจึงไม่สามารถทำอะไรได้มาก
และก็พร้อม จะเป็นทั้งฝ่ายค้านหรือจะเป็นรัฐบาล
แต่ยังไม่มีการติดต่อทาบทามมาจากทางฝั่งของซีกพักที่จะเป็นรัฐบาล
คุณสุวัสดิ์ยอมรับว่าพรรคก้าวไกลตอนนี้มีเสถียรภาพ ในสภา ผู้แทนราษฎร มาก ทุกท่านก็ให้ เกียรติ
เพราะว่ารวมเสียงข้างมากไว้ได้เกินสามร้อยเสียง
แต่ด้วยกติกาที่มีบทเฉพาะการ ยังต้องอาศัยเสียงสวมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีให้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ถึง
จะต้อง จึงจะต้องรอลุ้นผลกันต่อไป
จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เขาฟันทงแบบนี้เลย
คุณผู้ชมจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้

จนนำไปสู่การรัฐประหาร

คุณจตุพรพรมพันธ์อดีตประธานแนว

แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล

บอกว่าแม้จะรวมเสียงสอสอได้มากถึงสามร้อยสิบสามเสียง

ส่วนตัวเชื่อว่าสว.

สวทั้งสองร้อยห้าสิบเสียง
ไม่สนับสนุนคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล

ตอนแรกเคาะแบบนี้เลยพี่อุ๋ย
แต่ก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่า
มันก็มีบ้างแหละอาจจะมีประปรายที่ลงมติ

ปิดสวิตช์สวเลยเป็นไปไม่ได้

ทำให้ไม่สามารถมีเสียงถึงจำนวน
ที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้

วิธีนี้มันยาก

คำร้องเรื่องคุณสมบัติเรื่องอะไรต่าง

พอถึงจุดนั้นคุณจตุพรบอกว่าผมว่าม็อบมา ผมว่าชุมนุมม็อบ
ลงถนนแล้วมันอาจจะไปจบที่รัฐประหารอีกรอบนะ โอ้โหวิเคราะห์
ไว้แบบนี้เลยอะนักข่าวก็ถามนะคะว่า ถ้าเกิดมันไม่ถึง
ขั้นนั้นไม่ถึงขนาดนั้นถ้าก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
เพื่อไทยก็จัดตั้งไง
ก็เอาคนของเพื่อไทยมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไง
เดี๋ยวคุณจตุพรจะตอบประเด็นต่างเหล่านี้ว่ายังไง
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก็แล้วกันค่ะ ซึ่งทุกภาคฝ่ายก็ย่อมรู้ ต้องมีความ
ซื่อสัตย์ระหว่างกันนะ ที่ผมบอกคุณพิธาไปว่า วันนี้ก็ให้ลงสัตยาบันกันเสีย ว่าจะไม่ทิ้งไม่แยกจากกัน นะครับก็ยังไม่ได้ลงนามแถลงกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับจับมือไฟกันนี่ก็เห็นกันเยอะแล้ว นะครับจับมือไฟก็รอสะบัดมือกันได้ ทำ เอ็ม โอ ยู กันแล้ว
ตลอดเวลา ไอ้พวกเก๋าเกมทางการเมือง
บอกว่านี่คือละครฉากแรกเท่านั้นเอง
คุณจตุพรบอกนี่ละครฉากแรกเหรอ อืม
ทุกผู้ชมครับ ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยสิบนาฬิกาเนี่ย
เขานัดหมายเอาไว้ว่าพักร่วมรัฐบาล
เห็นใครก็ไม่รู้ลงวินจักรยานยนต์รับจ้างมาโอ้โหตอนนี้เนี่ย
เขาแชร์กันมากมายเยอะแยะไปดูนะฮะ
ทำไมวันนี้มาทางมอไซค์ครับคุณคุณพิธา เพราะว่ารถติดเหรอครับ กลัวมาสายครับ คุณพิธา
ลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลนะฮะ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล
นั่งวินจักรยานยนต์รับจ้างมานะฮะ
มาที่โรงแรมที่จะแถลงข่าวนะครับ
อีกเจ็ดพักเนี่ยเขารออยู่เดี๋ยวต้องแถลงร่วมกันนะฮะ
มาถึงก็บอกโอ้โหกลัวไม่ทันนี่กลัวไม่ทันเห็นไหม
จ่ายเงินเรียบร้อยอ่านี่ฮะ โอ้โห แล้วก็เดินเข้าห้องประชุมไปทันที ในโรงแรม ค่ะ
แต่ยังเนี๊ยบอยู่เลยนะคะขนาดขึ้นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมา

วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตามหาหน่อยนะฮะ
ตามหาวินจักรยานยนต์รับจ้างคันนั้นลุงศักดิ์สยามถนอมสิน

เดี๋ยวบอกยันหมายเลขทะเบียนเลยนี่เห็นไหม

วินจักรยานยนต์เบอร์ยี่สิบเก้านะฮะ
ศักดิ์สยามถนอมสินวัยห้าสิบห้าปี
อยู่ที่วินหน้าวิลล่ามาร์เก็ตซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้า

กไก่ดชดาหนึ่งสี่สามศูนย์กรุงเทพมหานคร
คือลุงศักดิ์สยามเนี่ยบอกว่าเมื่อเช้าวันนี้นะครับ
ขี่รถไปส่งลูกค้าแล้วก็ขี่เข้ามาในซอยพร้อมมิตร
ตอนนั้นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่
ก็เลยกลับไปกลับรถนะฮะ

พอไปจอดเนี่ยตอนนั้นก็เห็นคุณพิธาลงมาจากรถ

หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้น ก็มาขึ้นรถของลุงศักดิ์สยาม
ซ้อนท้ายเลยบอกให้ไปส่งหน่อย
นี่ฮะก็เลยบอกว่าเออผมไม่รู้ทางนะครับ
บอกจะไปโรงแรมตรงนี้เนี่ยยังไงบอกทางผมด้วย
แล้วคุณพิธาก็บอกไปตรงนั้นไปตรงนี้

พอมาถึงโรงแรมเนี่ยมีตำรวจมีผู้สื่อข่าวอะไรเต็มเลย

ก็เลยถามว่าเอ๊ะนี่ใช่ว่าที่นายกไหม
คุณพิธาตอบกลับบอกใช่ครับ
แล้วบอกคุณพิธาว่าปัดโท

ตอนนั้นทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะฮะ
แล้วลุงศักดิ์สยามบอกไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของแกเนี่ย
แกมีสติ๊กเกอร์ติดเอาไว้นะฮะ

คำว่าขอให้สมหวัง
อ่านี่ขอให้สมหวัง

ขอให้คุณพิธาเนี่ยได้สมหวังกันแล้วกัน
ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย

ผมมาเว้าอยู่วินพวกน้องๆก็ดีใจนำล่ะ
ผมก็เอกใจสงสัยว่าที่นายกบ่ว่าสนอครับ
พอดีทั้งตำรวจทั้งผู้สื่อข่าวรุมมาผมก็ว่า

ครับมันก็ว่าใช่ครับผมก็ตกใจเราป้าตก
รถกูคือคุ้นแต่ว่า
มาเว้าอยู่วินพวกน้องๆก็ดีใจนำนะครับ
ตื่นเต้นเพิ่นบ่เคยมีนายกผู้ใดที่มาขึ้นวินมอ
คนระดับสูงปานนั้นเพิ่นอีมานั่งวินจังซี่
ครับผมก็คือดอกเพราะว่าเพิ่นระดับขนาดนั้นแล้ว

เพราะว่าผมก็หาเศร้ากินคำเนาะ
เพิ่งก็อาจจะมองเห็นว่า วินมอเตอร์ไซค์นี่อาจจะ ดีขึ้นมาจักหน่อยนะครับ
ผมก็อยากให้นายกนี่สนับสนุนพวกให้วินมอเตอร์ไซค์ดีๆขึ้นมาจักหน่อยล่ะครับ
พวกนี้เศรษฐกิจแย่คนก็บ่ค่อยได้บันได
ก็อยากให้เพื่อนสมหวังสมความมุ่งมาตรปรารถนา
ที่เพิ่นอยากให้เพิ่นได้ดีๆขึ้นยิ่งๆขึ้นไปก็สมเป็นนายกล่ะครับ นี่เลยฝากให้ช่วยแก้ปัญหาให้กับ
ชาววินจักรยานยนต์รับจ้างไปในตัวเลย เห็นไหมฮะ เมื่อเช้าคุณพิธาบอกรีบกลัวไม่ทันเห็นไหมฮะ ทางชาวเน็ตที่สอบถามกันนะฮะหลังจากเห็นนี่อันนี้
นะขอให้สมหวังนะฮะ เรียกทะเบียนอะไรแล้วก็ให้ดูแล้วนะครับ เลขทะเบียนก็หนึ่งสี่สามศูนย์ นะแล้วมันตรงกับวันเลือกตั้งสสนะ วันที่สิบสี่พฤษภาคม
แล้วก็วินเบอร์ยี่สิบเก้านะฮะหมายถึงตัวแทนนายกคนที่ยี่สิบเก้าหรือเปล่า
ทำไมตัวเลขมันสอดคล้องกันไปหมด ทำไมตัวเลขมันสอดคล้องกันไปหมดใช่ไหม สามสิบอะไรนะ สอดคล้องเลย
ขนาดขนาดวินเนี่ยลุงศักดิ์สยามเนี่ยเสื้อวินเบอร์ยี่สิบเก้า

นายกคนที่ยี่สิบเก้ามาส่งนายกคนที่สามสิบเห็นไหม
อันนี้พี่อุ๋ยคิดเองหรือเปล่า มาส่งเนี่ย
แล้วถามว่าลุงแล้ว คุณพิธาเนี่ยเขา จ่ายเงินให้เท่าไหร่ ค่ารถเนี่ย
ค่ารถเนี่ยจ่ายให้เท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท
คุณพิทาควักเงินจ่ายให้เนี่ยหนึ่งร้อยบาท
พี่อุ๋ยคือให้ทุกเลขทุกอย่างแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่มีอะไรจะให้ไปกว่านี้แล้วค่ะ